เรียกได้เต็มปากเต็มคำแล้ว
พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

เมื่อวานนี้ท่านไปทำบุญมีใครไปบ้าง
คุณอัจฉริยะแม่น้ำหนึ่ง
ทำหน้าอย่างนี้ไปดูบรรยากาศ
คุณผู้ชมครับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล

ไปเป็นประธานในพิธีบวงสวงเบิกเนธ
พระศรีอริยเมตรัยบรมมหาจักรพรรดิ

วิหารต่อสวรรค์ที่พักสงฆ์ถ้ำแก้วภาวนา
อำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมา
มีคนดังไปก็มีพลตำรวจโทวรวัตรวัดนครบัญชา
ผู้ประชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชกรรมทางเทคโนโลยี
และนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
นางสาวพิรดาธนโชจินดาคุ้นไหมคุ้นไหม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

ผมว่ามีสักร้อยแปดคำถาม
ร้อยแปดคำถามที่ท่านจะถูกถามในวันพรุ่งนี้